ก่อนหน้านี้ค่ะขอสมกหรือว่ารถเมย์
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางส่วนเนี่ยนะคะ
ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
กำหนดจุดยืนให้ติดสติ๊กเกอร์บนเบาะให้

แต่มาตรการนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าไหร่เลยนะคะ
รอบนี้ยกระดับมาตรการเลยยกอย่างไรไปดูคลิปค่ะ ครับ ลองใหม่ครับติดใหม่ดูดิจะนั่งกันอีกไหมครับ มาตรการ
ของกรมการขนส่งทางบกนะครับเข้มงวดนะครับ มาตรการเริ่มเข้มงวดแล้วนะครับ ห้ามนั่งโดยเด็ดขาดนะครับ ย้ำนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีกากบาทสีแดงก็มีสติกเกอร์บนพนักพิง
แต่มันยังนั่งได้ไงคนขึ้นไปเอ้าฉันยืนนานเนี่ยฉันลงไกล
ฉันขอนั่งได้ไหมแป๊บนึงฉันคิดว่าฉันไม่ติดโรค
มันคิดแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ขอสมกรเลยบอกว่าไม่เอาแล้วทำแบบนั้น
เอาสติ๊กเกอร์สีแดงคาดไปเลย
เพราะถ้าคาดแบบนี้นั่งไม่ได้แน่นอนเนี่ยนะคะ

นี่เป็นมาตรการล่าสุดของขอสมกและกรมการขนส่งทางบก
เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
นอกจากนี้ขอสมกรย้ำนะคะขอความร่วมมือผู้โดยสารจ๋า
หน้ากากอนามัยทุกครั้งหน่อยเวลาที่จะออกจากบ้าน
รู้ว่าวันนี้จะขึ้นรถเมย์เนี่ยคว้ามาเลยหน้ากากอนามัย
นอกจากนี้ห้ามนั่งเบาะติดกันตอนนี้นั่งไม่ได้แล้วแบบนี้เนี่ยนะคะ
และถ้าหากรถโดยสารคันไหนมีผู้โดยสารครบตามจำนวนแล้ว
พนักงานเขาจะติดป้ายข้อความเพื่อให้เป็นการรู้กันว่า
ขออภัยผู้บริการผู้ใช้บริการเต็มแล้วบริเวณกระจกด้านหน้ารถ
ใครที่เตรียมยื่นมือออกไปเลยขอบถนนไปกำลังจะโบก
ถ้าอ่านป้ายนี้ถอยกลับมามายืนรอคันต่อไปนะคะ
นี่คือเรื่องเกี่ยวกับมาตรการจากขสมกและกรมการขนส่งทางบก
ส่วนที่โรงพักตอนนี้เขาก็กลัวเหมือนกันการแพร่ระบาดโควิด
สนสำราญราชค่ะและสนท่าพระ เอาโล่ตำรวจ
ที่เป็นอุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชนมาดัดแปลง
ดัดแปลงเป็นอะไรนี่ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะภาพเมื่อกี้นี้นะ
กั้นระหว่างผู้มาใช้บริการกับ ร้อยเวร
เวลาเขารับเรื่องใช่ไหมตอนแรกนั่งติดกัน
ตอนนี้ห้ามนั่งติดกันแล้วนะเพราะว่ามีโลกกั้นแล้วนะคะ
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนอกจากนี้ใครจะเข้ามาพื้นที่
สอนอค่ะวัดไข้สักนิดนึงและหลังจากนั้นปั๊มเจลอนามัย
ขออภัยนะคะปั๊มเจลแอลกอฮอลล้างมือด้วยค่ะ
จากการสอบถามตำรวจสนสำราญราชบอกว่า
สัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนจะเข้ามาติดต่อราชการน้อยลง
แต่ก็ต้องไม่ประมาทเอาโล่ที่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย
มาใช้แบบนี้ก่อนมาปรับอุปกรณ์ที่เรามี
ใช้ไปก่อนเพราะตอนนี้พบว่าตำรวจก็ป่วย
ติดเชื้อโควิดเยอะเหมือนกันนะคะ